เขาไปหาต่อหัวเสือด้วยค่ะความสามารถขนาดนี้เป็นยังไงไปดูค่ะโอ้
สวยๆครับหลังนี้ สวัสดีวันต่อครับผม
ครับผมเต็มเปี้ยเลยครับ เป็นถุงใหญ่ครับถุงยูเรียผสมยูเรีย สวยครับ

ในที่สุดก็ได้มาแล้วรังต่อหัวเสือพร้อมกับตัวอ่อนอีกมากมาย
คุณดูไปนะคุณชิสานะ เนี่ย ตอน ที่เขา ถ่ายอะได้ยิน เสียงไหมค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ดักบัน ไปเลยดัก
เสียงต่อบินหึงเลย แล้วมาต่อยปักปักปัก
ตัวใหญ่บินอยู่ใกล้พรานโจเลยค่ะ
ก็เห็นถึงกระบวนการวิธีการไปล่าหาต่อหัวเสือนะคะ
เริ่มต้นจากการหาต้นไม้ใหญ่ก่อนแล้วก็มองขึ้นไปดิมีรังของต่อหัวเสือไหม
ก็ต้องหารังที่มันสมบูรณ์ที่สุดรังใหญ่ดีที่สุดเนี่ยนะคะ
จากนั้นคุณโจหรือพรานโจเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมนะ

จากนั้นใช้เหล็กทอยยึดกับต้นไม้

คุณต่อครับทีนี้มันก็ออกมาทักทายกันเป็นร้อยตัวเลย
มนุษยสัมพันธ์ดีทั้งคนและต่อนะจ๊ะ
จากนั้นพรานโจก็ต้องใช้วิธีการนะคะ
ที่จะไม่ให้ต่อหัวเสือเนี่ยมาทำร้ายเรา

โดนแน่ๆแหละแต่ว่าชุดของเขาเนี่ยปลอดภัยมิดชิด

สองตกต้นไม้ก็เจ็บถึงขั้นตายได้เหมือนกัน จริง
ดังนั้นแล้วเนี่ยพรานโจเขาก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะคะ

ตัดทั้งกิ่งทั้งทดทั้งต้นไม้ออกมาเลยนะคะ
จากนั้นก็นำรังต่อหัวเสือเนี่ย
ออกมาจากเขตของต่อที่มันป้วนเปี้ยนอยู่ เอาออกมา

เราจะถูกต่อไล่ล่าทำร้ายได้
พอได้แล้วมานั่งดูซิชื่นชมหน่อยซิว่าได้อะไรมา โอ้โหผลงานดี
เห็นไหมคะตัวอ่อนเพียบเลยค่ะ
จากนั้นนะพรานโจก็จะนำไปทำความสะอาดค่ะ
แล้วก็เอาไปแบ่งขายในตลาดให้กับคนที่สนใจเอาไปทำอาหาร
รังนึงเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยบาทดัก บานเบดัก
บวกหรือบวกลบก็คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ
ดังนั้นใครนะ ที่สนใจ ทั้งน้ำ ผึ้งสดหรือว่าตัว อ่อนจา กรังต่อหัวเสือแล้วก็ ติดต่อ พราน โจได้ แตกถอย เจ็ดลูกมั้งเนี่ยเจ็ดลูกแปดลูกยืนตัดสบายสบายเลยครับ
ตามหมายเลขและ ช่องทางที่ขึ้นให้นี้ โอ เคครับผม
อยากทำความรู้จักพานโจมากขึ้นกว่านี้เก่ง
จริงเลยนะพึ่งก็จัดการได้ต่อก็จัดการได้ อยากรู้ว่าแกเคยโดนต่อยบ้างเปล่า

ใช่อยากรู้ว่าแกเคยโดนแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ที่ติ๊กต๊อกของเขานะคะ
นี่หนึ่งอาชีพเสี่ยงตายนะชื่นชมค่ะ